อินดัสเทรียลไทยแลนด์จำกัด ตั้งอยู่พุทธมณฑลสาย สี่ ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เหตุการณ์ในครั้งนั้นมีผู้ต้องสังเวยชีวิต หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ศพบาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย
ที่เกิดเหตุเป็นโรงงานขนาดใหญ่มีอาคารสี่หลังสูงห้าชั้น
อีกไม่ถึงชั่วโมงพนักงานกว่า สองพัน คนจะเลิกงานได้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว
จู่ไฟลุกไหม้ขึ้นจากชั้นล่างของอาคารหลังหนึ่งและได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว

และเสียงจากเย็บผ้ากรบเสียงภายนอก
จึงหนีช้ากว่าคนข้างล่าง
เราเห็นภาพของของโรงงานที่ไฟมันไหม้อยู่ในโรงงานนะ
แต่ว่าคนเนี่ยกระโดดลงมาหน้าโรงงานนะครับ

มีทั้งลงมาแล้วตายแล้วลงมานิ่งแล้วกำลังจะกระโดดอีกเยอะเลย
เราพยายามบอกเขาว่าอย่าโดดอย่าโดดเขาก็โดดลงมา

ช่วงเวลาที่เลวร้ายเกิดขึ้นหลังจากไฟลุกห่มไหม้เพียงสิบห้านาที
อาคารก็พังถล่มลงมาทั้งหลัง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก
ในจำนวนนี้กลายเป็นผู้พิการและมีเด็กอีกหลายคนต้องกำพร้า
หลายครอบครัวลำบากจากการขาดเสาหลักของคนในครอบครัว
จากการสอบสวนพบว่าต้นเพลิงเกิดจากพนักงานคนหนึ่ง
สูบบุหรี่ในโรงงานแล้วทิ้งก้นบุหรี่ลงพื้น
เกลื่อนไปด้วยเศษวัสดุที่ใช้ผลิตตุ๊กตา
ไม่เพียงเท่านั้นยังพบว่าโรงงานไม่ได้มาตรฐาน
ยังไม่มีสัญญาณเตือนภัยไม่มีบันไดหนีไฟ

และมีจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนของพนักงาน
รวมทั้งไม่มีการซ้อมหนีไฟให้กับพนักงาน
โดยเฉพาะโครงสร้างของอาคารที่ไม่ได้มาตรฐาน
เป็นโครงเหล็กสำเร็จรูปไม่ทนไฟ
เมื่อถูกความร้อนจึงอ่อนตัวรับน้ำหนักไม่ไหวและพังถล่มลงมา
มีเจ้าหน้าที่ของเราคนหนึ่งขึ้นไปอยู่บนซาก
เป็นเหมือนกับเป็นปูนเศษปูนที่มันพังถล่มลงมา
เป็นเหมือนปูนแตกเป็นโครงเหล็กเป็นปูนแตก

ไปยืนอยู่แล้วมันเด้งเขาก็ลองขุดดู

พอไปขุดดูก็เจอศพแรกก็เจอแขน
เจอศพตอนนี้ก็ขออุปกรณ์มาช่วยขุด

วันนั้นคือพูดง่ายผู้เสียชีวิตน่าจะทั้งหมดอยู่ตรงนั้นเลย
ขณะที่หนึ่งในผู้รอดชีวิตให้การว่าเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้
เจ้าของโรงงานเกรงว่าคนงานจะฉวยโอกาสหยิบตุ๊กตาติดมือวิ่งหนีไฟออกไป
จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแต่ละชั้นปิดประตูโรงงานเอาไว้
หลังเกิดเหตุตำรวจจับกลุ่มช่างตัดเย็บคนหนึ่งที่ทำงานในอาคารหนึ่ง
เขายอมรับว่าสูบบุหรี่จริงแต่อ้างว่าต้นเพลิงไม่ได้อยู่ในห้องเก็บของ
แต่เกิดจากแผงวงจรควบคุมไฟฟ้าที่อยู่ใกล้กับห้องเก็บของ
เขาถูกแจ้งข้อหากระทำการให้เกิดเหตุเพลิงไหม้โดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต
สารพิพากษาจำคุกแปดปีหกเดือนแต่เขาเสียชีวิตระหว่างต่อสู้คดี
ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อตรวจสอบย้อนหลังพบว่า
โรงงานแห่งนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วถึงสามครั้ง
แต่ละครั้งห่างกันประมาณสองปีและจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น
ทำให้วันที่ สิบ พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันปลอดภัยในการทำงานแห่งชาติ
แม้เหตุการณ์นี้จะผ่านมานานกว่า ยี่สิบแปด ปี แต่ยังอยู่ในความทรงจำของใครอีกหลายคน